ดูดราม่าเสื้อสีชมพูของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะยังไม่จบนะคะตอนนี้เนี่ยสังคมโดยเฉพาะคุณสันทนาประยูรรัตน์แล้วก็คุณเสียโป้โป้อานนท์เนี่ยกำลังรอคอยคำตอบจากคุณบินอยู่นะคะว่าทำไมคุณบินเนี่ยไม่ออกมาแถลงหรือว่าชี้แจงเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆเลย โดยเฉพาะประเด็นเสื้อที่มูล ครับ ครับ
เขาผลิตออกมาคือยอดตัวเลขมันไม่ตรงกันนะคะคือยอดตัวเลขจริงๆเนี่ยบอกว่าผลิต สองแสนสี่หมื่น ตัวแต่ว่าคุณบินบอกว่า สามแสน ตัวแล้วทำไมต้องให้เสี่ยโป้โป้อานนท์เนี่ย เอายอดเงินบริจาคสองล้านเนี่ยโอนเข้าบัญชีตัวเองแล้วตัวเองเดี๋ยวจะไปโอนเข้ามูลนิธิศิริราชไอ้คำถามเหล่านี้มันสารพัดออกมาจากเสี่ยโป้แล้วก็คุณสันทนะนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณสันทนะประยูรรัตน์พร้อมด้วยเสี่ยโป้โป้อานนท์นะคะก็เลยตัดสินใจเอาแบบนี้ดีกว่าเดินทางไปที่กองปราบ

ไปเรียกรับเงินสองล้านบาทจากเสียโป้โป้อานนท์เป็นค่าเสื้อสีชมพู สองหมื่น ตัวตัวละหนึ่งร้อยบาทเพื่อซื้อแจกให้กับประชาชนได้มีโอกาสไปสวมใส่ในวันพ่อแห่งชาติที่ผ่านมานะคะคุณสันทนะจริงๆแล้วคุณสันทนะเนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะไม่ได้ตกเป็นผู้เสียหายด้วยคุณสันทนะบอกว่าแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงแล้วก็ไม่ได้มีการโอนเงินกันจริงสองล้านบาทเข้าบัญชีส่วนตัวของคุณบินตาม
ที่มีการร้องขอ แต่คุณสันทนาบอกว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าไปดูลึกๆนะมันมีความผิดปกติหลายอย่าง เพราะเหตุไฉนคุณบินจึงขอให้มีการโอนเงินจากเสี่ยโป้เนี่ยเข้าบัญชีส่วนตัวแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวรับเงินเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นคนโอนกลับไปที่บัญชีของมูลนิธิศิริราชเอง ครับ
ประกอบกับพยานหลักฐานที่มีเนี่ยก็ทำให้เชื่อได้ว่าอาจจะมีการกระทำผิดจริง
ก็เลยมีการรวบรวมพยานหลักฐานให้ตำรวจดำเนินคดี
โดยได้พาพยานบุคคลจำนวนหนึ่งที่ทราบข้อเท็จจริงเนี่ย
เมื่อวานนี้พาไปให้ปากคำกับตำรวจกองปราบด้วยนะคะ
โดยเฉพาะคุณนิรันดรถือเป็นอีกตัวละครหนึ่งสำคัญเลย
ที่คุณบินกล่าวอ้างก่อนหน้านี้ว่าคุณนิรันดรเป็นผู้จัดทำเสื้อ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเงินบริจาคจากเสียโป้ไปซื้อเสื้อจากคุณนิรันดรนะคะ
เบื้องต้นคุณสันทนาบอกว่าได้มีการพูดคุยกับคุณนิรันดรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณนิรันดรเองก็ยืนยันบอกว่าพร้อมที่จะมาให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยานเช่นเดียวกันนะคะ
คุณบินถ้าฟังแบบนี้ก็ตกที่นั่งลำบากแล้วนะคะ

ส่วนเสียโป้ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยเมื่อวานไม่ได้ไปแจ้งความนะ
แต่จริงแล้วถ้าเกิดว่าเอาตามรูปการเนี่ยเสียโป้ตกเป็นผู้เสียหายนะคะ
แต่ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเมื่อวานไม่ได้ไปแจ้งความเพียงแต่มาให้ปากคำในฐานะพยานเท่านั้น
แต่ก็ยอมรับว่าหนักใจเรื่องนี้เพราะฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่ตัวเองเคารพ
หมายถึงว่า คุณสันทนะนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นคนที่ตัวเองรู้จักซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรนะคะ
รับว่าส่วนตัวติดใจเรื่องที่คุณบินเนี่ยทำเสื้อสีชมพูมากถึงสามแสนตัว
แต่คุณหมอที่เป็นคนที่ รับผิดชอบโครงการเสื้อมูลนิธิศิริราชเนี่ยบอกว่าทำมาแค่ สองแสนสี่หมื่น ตัว
ทำไมยอดตัวเลขไม่ตรงกันก็เลยต้องการให้คุณบินออกมาอธิบายกับสังคมให้เข้าใจด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณบินออกมาเคลื่อนไหวแล้วแต่การเคลื่อนไหวเนี่ยคือไม่ได้มีการชี้แจง
สำหรับประเด็นที่ทั้งเสียโป้ทั้งคุณสันทนา
เขามีการตั้งคำถามแล้วก็สังคมคาใจนะคะ
มีการไลฟ์สดขณะที่เดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการ

กรณีที่ถูกคุณสันทนาไปแจ้งความที่กองปราบบอกว่า

และไม่เคยคิดจะใช้นอกลู่นอกทางแม้แต่บาทเดียว

ขอบคุณกำลังใจแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้ผิด
แต่ก็ไม่ได้ชี้แจงข้อมูลที่เป็นข้อแก้ต่าง
ข้อเท็จจริงที่มันออกมาจากปากของคุณบินนะคะ

ครับ ผมตำหนัก อยู่ในใจตลอด
ลานะครับ ว่า ทุกอย่าง

นะครับ เราต้องมีคุณธรรมต้องมีสัจธรรมต้องมีความจริง
คือไอ้คำพูดที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ใคร ทำชั่วได้ชั่ว ใครทำดี ได้ดีเนี่ย ในการ ที่ มี คนส่ง มา ที่ ทางด้
ข้อมูลเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะไปแก้ต่างหรือใช้เป็นข้อมูลในทางคดีความได้นะคะ
เพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าทั้งเสียโป้แล้วก็คุณสันทนาไปแจ้งความเป็นคดีความแล้ว
ทั้งหมดสี่ข้อหาด้วยกันหน้าที่ของคุณบินก็คือต้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะค่ะ
คือทุกคนบริสุทธิ์หมดเท่าที่ผมฟังดูแต่ผมสงสัยแบบนักข่าวหนึ่ง
โรงพยาบาลสิริราชเนี่ยได้ตกลงเสื้อ จะให้ใคร
เพราะว่าในข่าวมีบริษัทหนึ่งรับไปหมดแล้วนะฮะเอามาให้แล้วสิบสองล้านด้วยเดี๋ยวจะมาหายสิบสองล้านรับไปหมดแล้วเสื้อ สองแสนสี่
ตัวสองนิรันดรที่มีข่าวกับคุณบินเนี่ยเขาไปดีลกับใครที่สิริราชมา
ได้ดีลหรือเปล่าอัน นี้ผมสงสัยแบบนักข่าวนะเพราะว่า ตอนนี้ทุกคนบริสุทธิ์หมด นะครับอะอยากได้คำตอบเหมือนกัน ค่ะ เออค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของคุณบินแล้วล่ะที่ต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยมากางดูกันนะคะ นะ ฮะ